มีเรื่องราวแห่งความเศร้าใจความช้ำใจของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็นลูกชาย ค่ะ
คือคุณพ่อเนี่ยหน้ามืดล้มเสียชีวิตที่บ้าน เมื่อบ่ายเมื่อวานนะ ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเอาละตามขั้นตอนต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล เขาก็ไปทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยไปรับศพพ่อทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่ทัน ค่ะ
มารับเช้าก็แล้วกัน คือที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณเขมสอน
เราก็ต้องมั่นใจว่าเออศพแต่ละศพก็คงได้รับการเก็บดูแลไว้อย่างดี ค่ะ
เช้ามาไปรับศพพ่อปรากฏว่าเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ขึ้นอืดฟอร์มาลีนไม่ฉีดแมลงวันตอมอะโอ้
นี่ขนาดห่มผ้านะคลุมผ้านะ ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
แต่รู้แล้วนะว่าโรงพยาบาลอะไร รู้แล้วครับ
ออกมาชี้แจงแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังค่ะแต่เนี่ยลูกชายเขาโพสต์เนี่ยบอกเนี่ย
เขามารับศพพ่อเขาเนี่ยที่โรงพยาบาลอะ
ทำไมเป็นแบบนี้อะ ขึ้นอืดเน่าแมลงวันตอมหึง
ฟอร์มาลีนก็ไม่ฉีดให้ไม่ใส่ห้องเย็น ผู้ชายคนนี้ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ ค่ะ
ผ่านเพจ ข่าวสารอุบลบ้านเห่าแต่ว่าเหตุการณ์ตอนนี้รู้แล้วว่าอยู่ที่โคราช
นะ ข้อความที่ระบุเอาไว้กับภาพนะครับบอกว่าโกรธโรงพยาบาลมาก
พูดเลย ห้ามเอาศพออกหลังหกโมงเย็นพอเข้าใจ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจส่วนตัวของผู้บริหารองค์กรควรจะมี
ให้มารับศพตอนเช้าฟอร์มาลีนก็ไม่ฉีดให้
แต่พักศพพ่อเราไว้ช่วยแบบนี้ไม่มีห้องเย็น
ไม่มีอะไรถนอมศพพ่อเราเลยจนศพพ่อเราอืดเน่าแมลงวันตอม
กลิ่นเหม็นจนเราเข้าไปใกล้ไม่ได้ จะเอาพ่อเรามาทรมานทำไม
ปล่อยให้เราเอากลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนพ่อเราคงไม่เป็นแบบนี้
แทนที่จะปล่อยให้เอาไปทำพิธีตามศาสนาให้จบ
ไม่ต้องถามเลยคุณเห็นมาสอนค่ะพอโพสต์ไปเนี่ย
โอ้โห คนวิพากษ์วิจารณ์ คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ว่าโรงพยาบาลทำแบบนี้ไม่เหมาะสมนะก็ต้องเก็บรักษาศพให้ดีที่สุด
กว่าญาติจะมารับสิ ใครจะไปเชื่อว่ามันเกิดขึ้น
กับการฝากศพเก็บศพไว้ที่โรงพยาบาลอะอืม
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ตามไปจนเจอนะครับ
ทั้งฝ่ายของญาติผู้ตายกับทางโรงพยาบาลที่เขาชี้แจง
เอาฝ่ายของคนโพสต์ก่อนนะครับผู้โพสต์เนี่ย
ชื่อว่านายจิรวัตรด้วงมะดันนะฮะ
ชื่อจริงเขาคือจิรวัตรด้วงมดันอายุสี่สิบเก้าปี
เขาเล่าแบบนี้ครับบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ค่อยกินข้าว
ก็เลยมีอาการหน้ามืดแล้วก็ ล้มเสียชีวิตที่บ้าน
ช่วงบ่ายบ่ายเมื่อวานนี้คือที่บ้านเนี่ย
ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายแต่ก็ต้องไปแจ้ง
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจรับเรื่องไว้พร้อมกับแจ้งว่า
ให้ส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลด้วย อ่า ค่ะ
โรงพยาบาลที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุก็คือโรงพยาบาลคอนบุรี
อืมเดี๋ยวทางโรงพยาบาลเขาจะชี้แจงนะครับ นายจิรวัตรบอกว่า
หลังจากนั้นช่วงเย็นทางโรงพยาบาลก็ติดต่อมาถึงญาติ
บอกว่าให้ไปรับศพได้แล้ว แต่ว่าตัวเองก็อยู่ต่างอำเภอ
กว่าจะเดินทางมาถึงเกือบหกโมงเย็น แล้วไม่มีใครแจ้งระเบียบเรื่องนี้ให้ทราบ
แล้วยังต้องย้อนกลับไปโรงพักเพื่อไปเอาเอกสารมายืนยันกับทางโรงพยาบาล
ว่าไม่ติดใจสาเหตุการตาย กว่าจะดำเนินการต่างๆแล้วเสร็จ
สองทุ่ม ทางโรงพยาบาลบอกว่า เลยเวลากำหนดรับศพแล้ว
ให้มารับตอนเช้าแต่โรงพยาบาลเก็บร่างพ่อ
ไว้ในห้องเก็บศพธรรมดาไม่ใส่โรงเย็นไม่ฉีดฟอร์มาลีนให้
วันรุ่งขึ้นที่มารับศพก็เลยอย่างที่ท่านเห็น
ศพพ่อเน่าขึ้นอืดแมลงวันตอมเต็มร่าง
เสียใจเสียใจที่แบบว่า เหมือนพ่อเหมือนเขาเอาพ่อเรามาทรมานแค่อยากให้โรงพยาบาลแสดงแสดงความรับผิดชอบในการพูดเลยเนี่ยรู้สึก รู้สึก
ทีนี้ค่ะทางโรงพยาบาลคอนบุรีออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะที่
ของโรงพยาบาลไม่ได้กำหนดว่าห้ามญาตินำศพออกจากโรงพยาบาล
หลังเวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ ใช่ทางผอโรงพยาบาลบอกว่า อ้าวเหรอฮะ
เขาไม่ได้บอกว่าห้าม เพราะว่าทางญาติสามารถนำหลักฐานมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ได้ อ้าว
ถ้าเกิดหลักฐานครบเนี่ยนำศพออกจากโรงพยาบาลตอนไหนก็ได้
นำศพออกได้ตลอดเวลา นั่นน่ะสิ เอาแล้วมันยังไงกันเนี่ย
อันนี้ประเด็นเรื่องของเวลานะคะ แต่ว่าประเด็นเรื่องของห้องเย็นเก็บศพเนี่ยค่ะ
ทางโรงพยาบาลบอกว่าทางโรงพยาบาลเองไม่มีนะคะ
ไม่มีห้องเย็นเก็บศพนะคะ คือถ้าจำเป็นก็จะต้องส่งศพไปเก็บรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเป็นโรงพยาบาลใหญ่กว่าค่ะ ครับ
คือส่วนใหญ่ที่นี่เป็นศพรายญาติแล้วก็ถ้าเกิดต้องเก็บเอาไว้นานก็จะส่งต่อไป
ก็เลยคาดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นนอกเวลาราชการ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็อาจจะไม่ชัดเจนเรื่องของระเบียบปฏิบัติหรือแนวทางการอนุญาตว่าให้ญาตินำศพออกจากโรงพยาบาลได้ตลอดเวลา
อาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนกันระหว่างตัวเจ้าหน้าที่กับผู้เสียหาย อืม
ก็ถือว่าเป็นปัญหาของระบบการให้บริการของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองผู้อำนวยการโรงพยาบาลคอนบุรียอมรับแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวจะมาทบทวนเหตุการณ์นี้ก็จะนำมาเป็นบทเรียนนำมาทบทวน
แล้วก็วางแนวทางในการปฏิบัติให้เป็นที่เข้าใจให้เป็นที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เจ้าหน้าที่จะได้รู้แนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องคาดว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไม่รู้

มีหลักฐาน ทั้งความเห็นของแพทย์นะหลักฐานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่ติดใจ แล้วก็ มีญาติสายตรงนะที่มีหลักฐานที่จะมา
ศพเราก็อนุญาตให้ให้ รับศพกลับไปได้นะครับ
กรณีที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นที่
ว่า เนื่องจากเป็นนอกเวลาราชการนะครับแล้วก็
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติก็อาจจะไม่ชัดในแนวทางที่จะ
อนุญาตให้ให้ญาติรับศพ
กับไปนะครับอย่างกรณีนี้ก็เป็นปัญหาใน
ระบบ การให้บริการนะของของเจ้าหน้าที่เรานะซึ่งอันนี้เราก็ทบทวนเพื่อที่จะวางแนวทางปฏิบัติที่ เป็นที่เข้าใจนะครับแล้วก็มีความชัดเจนให้กับเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับได้ได้ทราบ
แต่ว่ากรณีหลังจากหกโมงเย็นเนี่ย

ไม่ได้ใช่แนวทางนะครับเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นการ
ความเข้าใจในคาดเคลื่อนนะ
โห อืม มัน ไม่รู้จะ พูดยังไงนะ

มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของคนในครอบครัวนึกออกมาคุณภาคภูมิ

นายแพทย์นรินรัฐพิชยคามิน
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
บอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้ว
เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและให้โรงพยาบาลคอนบุรี
ที่เกิดเหตุรายงานผลการตรวจสอบให้ทราบโดยเร็ว